กลับมาค่ะรีวิวกันต่อนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ตาดำให้มันหายไปนะคะ
จัดการใต้ตาดำด้วยทองคำบริสุทธิ์

เออทำยังไงอะไรอย่างนี้
มีบอกเลยอันนี้นะคะสามสิบถึงหกสิบเลยนะ

ถึงสามสิบเฉยนี่สามสิบถึงหนึ่งชั่วโมง
ใช่ครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ

ก็นอนหลับไปเลยไม่เป็นไรค่ะ
แต่ต้องดึงออกด้วยอย่าให้เกินชั่วโมงนะ
หลับปุ๊บแล้วฝันมาตกใจตื่นดึงออกนะจ๊ะ

หกสิบถึงเจ็ดสิบบาท แต่ต้องบอกคุณผู้ชมเอาไว้เลยนะคะว่า

แต่จะให้ดีเนี่ยเขาบอกว่าต้องใช้ซ้ำบ่อย

ตัวนี้แจ๊บเนี่ยนะคะจะแตกต่างจากตัวเมื่อกี้หรือเปล่า

สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิมพ์
พี่ท็อปน้องอ๋อมน้องไอซ์ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็มาถึงมาร์คตัวที่สองนะคะ

มาในรูปแบบกล่องเช่นกันนะคะ
มาร์คแต่ละชิ้นแยกเอาไว้ในซองแบบนี้นะคะ
ทำให้สะดวกง่ายสะอาดต่อการใช้ในแต่ละหนึ่งครั้งนะคะ

คือมีส่วนผสมของทองคำบริสุทธิ์นะคะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยยังมีส่วนผสมของสารสกัดจากสาหร่ายทะเลน้ำลึกอีกด้วยนะคะ

ความหมองคล้ำความเหนื่อยล้าใต้ตานะคะ
เพิ่มความชุ่มชื้นแล้วก็ความเรียบเนียนให้กับใต้ตาของเราอีกด้วยค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาฉีกซองดูกันเลยนะคะ

แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราลองแปะที่ใต้ตาดูเลยนะคะ
ว่า มีขนาดเป็นอย่างไรยังไงบ้างนะคะ โอ้ทันทีที่แปะลงใต้ตานะคะ
รู้สึกถึงความเย็นสดชื่นทันทีนะคะค่ะลองแปะที่ใต้ตานะคะ
ตอนนี้ก็ครบเวลา สามสิบ นาทีแล้วนะคะ เรียกว่าแฟร์ๆสองตัว สามสิบ นาทีเท่ากันนะคะ
เดี๋ยวพิมจะลอกแผ่นมาสออกนะคะแล้วมาดูผลลัพธ์กันค่ะว่า
ผลลัพธ์ที่ได้หลังจากรอ สามสิบ นาทีนั้นเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
เสร็จแล้วนะคะเรียบร้อยต้องบอกว่าใต้ตาดูตึงทีเดียวนะคะ
ไม่รู้ว่าส่วนผสมตัวไหนที่เป็นตัวแอคทีฟนะคะแต่จะบอกว่าพอลอกออกเนี่ย
รู้สึกได้เลยว่าผิวตรงนี้ดูนุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
เอาละค่ะเรามาสรุปผลของมาร์คทั้งสองตัวกันนะคะ
หลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยนะคะสำหรับในเรื่องของผลลัพธ์ความชุ่มชื้น
ในการทำให้ผิวใต้ตารู้สึกฟูนุ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
รู้สึกว่าสองตัวเนี่ยทำได้ใกล้เคียงกันมากนะคะ
มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ถ้าเป็นตัว Face in Face เนี่ยนะคะ
จะมีความสามารถในการเกาะติดยึดกับผิวของเราเนี่ยได้ดีกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับคุณคุณที่แบบอยากทำสวยเร่งด่วนระหว่างกลางวันนะคะ
คือแปะมาสไปด้วยทำกิจกรรมต่างทำงานไปด้วยได้นะคะ
แต่ถ้าเป็นตัวของแจ๊บเนี่ยนะคะก็แนะนำว่าแปะแล้วก็รีแล็กซ์นอนพักหลับนะคะ
ไปเลยสักครึ่งชั่วโมงแล้วค่อยตื่นขึ้นมาหรือจะหนึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ
จะได้แปะอยู่ใต้ตาจริงนะคะไม่งั้นเนี่ยเขาจะค่อยกระเถิบเลื่อนลงมาบ้างนิดนึงนะคะ
บวกไปถึงว่าเจ้าตัวแจ๊บเนี่ยนะคะจะมีกลิ่นของน้ำหอมนิดนึง
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านไหนที่ชอบในกลิ่นหอมนะคะพิมว่าตัวนี้จะต้องถูกใจคุณแน่ค่ะ
เอาละค่ะพี่ท็อปน้องออมน้องไอซ์ค่ะแพนด้านะคะไม่ควรนำมาเลี้ยงไว้นะคะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ใต้ตาของเรานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นำมาให้ดูกันแล้วทั้งสองตัวนะคะ
ชอบตัวไหน รักตัวไหน ติดเรทให้พิมพ์ด้วยค่ะ โอ้โห มาร์คใต้ตานี่นะคะ
พูดเลยว่ามีประโยชน์มากและแผ่นไม่กี่บาทเองใต้ตาเราเนี่ยสำคัญมากเลยนะ
มันบ่งบอกถึงแบบว่าอายุ ว่าแบบผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างคือ
ถ้าเราเนี่ยนะอายุเยอะแต่ใต้ตาเรายังแบบว่าดูใส อ่อนโยนดูแบบว่ามันดูเด็กอะ
มันดูเด็กด้วยสายตาของเรา ใช่ไหม เข้าใจรู้แต่ว่า ถุงใต้ตามันหย่อน
โละห้อยออกมาอย่างนี้มันมีผลนะทำไมรู้ไหมคุณแม่ก็ชอบไปจ้องมือถือ
จ้องคอมพิวเตอร์จ้องหน้าจอต่าง แต่มีวิธีนิดนึงนะคะ
เอาเก็บในตู้เย็นเวลาใช้เนี่ยจากที่มันมีความเย็นชุ่มฉ่ำของน้ำ
แล้วมันจะเย็นขึ้นเข้าไปอีกแล้วก็แบบพักบ้างคนเราเนี่ยนะ
บางทีทำงานใช้สายตาอะไรเยอะมากเนี่ยพักสักครู่แค่แปะไว้แล้ว
นอนฟังเพลงอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็ช่วยพักสายตาเราได้
ต้องบอกว่าทุกอย่างที่เราสร้างเหตุมันมีผลต่อใต้ตาเราทั้งนั้นเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาติดเรทให้กับมาร์คแก้ไขใต้ตาดำกันเลยดีไหมคะ

ติดเรท ติดเรท มามา
ชื่นใจเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ยนะคะพอทำออกมาแล้วเรารู้สึกได้เลยว่าหน้าเนี่ยมันชุ่มฉ่ำแล้วคุณแม่เนี่ยมีถุงใต้ตาด้วยไม่ใช่ขอบตาดำอย่างเดียว
มันอาจจะช่วยกดถุงใต้ตาแม่ให้ยุบลงได้คิดเอาเอง
แล้วคือไม่ว่าบางคนคิดว่า

มันก็ไม่ได้โดนตั้งแต่หัวตายันห่างตาแบบนี้

หนึบเนี่ยมันทำให้เราเดินทำงานบ้านไปด้วยได้

พอปุ๊บแล้วมันรู้สึกสดชื่นอะ
มันเย็นสบายแล้วมันหนึบมากแล้วก็ราคาไม่แพง ดีมากเลยค่ะ ถูกค่ะ
อันนี้ชอบมากเลยค่ะต่อไปนะคะสำหรับอีกตัวหนึ่งค่ะ
เจ็บพร้อมแล้ว
อันนี้พี่กาวขอพูดก่อนเลยนะคือชอบมากที่เอามารีวิว
เพราะว่าเขามีทองคำบริสุทธิ์อะแล้วมันแบบว่าทำให้ใต้ตาเราเนี่ย ทองมันดีแม่คิด ทองมันดียังไง
แล้วนี่เรามาร์คสตาร์ทองคำทำไมมันจะไม่ดี

ไม่ได้แม่มันไม่เกี่ยวอันนี้มันดูแลแบบว่าใต้ดวงตาแบบว่าบอกลาใต้ตาคำได้ คนละทองอย่างนั้น
คุณแม่เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องใต้ดวงตา

แล้วติดแน่นทนนานแล้วต้องบอกว่าเนี่ยมันได้ประโยชน์นะเอาหมดเลยชุ่มชื้น

บอกลาใต้ตาดำด้วยมาร์คตัวเทพของเราในวันนี้
สามแม่บ้านของเรารีบชูป้ายจัดไปให้เสียโดยพร้อมเพรียงกัน
ก็แหมสวยด้วยดีด้วย
พร้อมบำรุงผิวใต้ดวงตาได้อย่างครบถ้วนขนาดนี้
ไม่จัดไปได้ยังไงล่ะคะคุณแม่บ้านค่ะ
ถ้าเอาหมดเลยอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เรามีมาแจกด้วย

คุณผู้ชมก็จะบอกว่าดวงตาเป็นประกายสดใสปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ไม่มีแบบว่ารอยหมองคำใต้ตาอีกต่อไปนะคะ

เฮ้ยให้เขาเถอะ

ค่ะแต่ตอนนี้นะคะพักสักครู่เบรกหน้าค่ะ

กล้ามปูหน้าเป๊ะ